ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของพรรคเพื่อไทย
ก็ออกมาแถลงเปิดใจ
โดยยืนยันว่าจะขอทำหน้าที่หลังจากนี้อย่างเต็มที่
ลืมความเหน็ดเหนื่อยที่ได้เคยทุ่มเทมานะคะ
พร้อมกับจะทำนำพาประชาชน

ตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ได้เคยได้พูดไว้ค่ะ
หลังจากที่รัฐสภามีมติเห็นชอบ
ให้นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐม
นตรีด้วยมติเสียง สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงค่ะ

นายเศรษฐาก็ได้ลงมาเปิดใจ
กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกค่ะโดยเจ้าตัวบอกถึงความรู้สึกนะคะว่าเป็นเกียรติที่ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรี
และขอยืนยันจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด

และจะยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ
พร้อมกับจะเริ่ม ทำงานกับพักร่วมรัฐบาล

ทางนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้พยายามสอบถามหลายคำถาม
แต่นายเศรษฐาบอกว่าขอยังไม่พูด
เนื่องจากว่ายังรอพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการก่อนค่ะ
รวมถึงเรื่องของการแสดงความยินดีของคนในครอบครัวนะคะ
ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกนะคะนายเศรษฐาก็ยังบอกว่า
คนในครอบครัวยังไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้

เดี๋ยวไปฟังเสียงการเปิดใจของนายเศรษฐา
เปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ได้รับแต่งตั้ง
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการค่ะ
ที่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย กระผมอยากจะขอขอบคุณ ประชาชนคนไทยทุกคน พรรคร่วมรัฐบาล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ ท่านวุฒิสมาชิกทุกท่านที่ร่วมในการ โหวตในวันนี้
ผมจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด

ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย

หลังแถลงเปิดใจกับสื่อมวลชนเสร็จสิ้นนะคะ

ทักทายกับมวลชนที่ปักหลักมารอให้กำลังใจตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ
โดยระหว่างนั้นค่ะนางสาวแพทองทานชินวัตรก็ได้เดินลงมาหานายเศรษฐานะคะ
แล้วก็ร่วมกันทักทายมวลชนค่ะ
ซึ่งทั้งสองคนก็มีหน้าสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะ

ก็ไม่ได้พูดหรือว่าตอบคำถามกับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ
เพียงแต่ยิ้มแล้วก็ยืนเคียงคู่เดินไปกับนายเศรษฐาค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศการ จับภาพนะคะ
การบันทึกภาพของสื่อมวลชนที่แออัดเบียดเสียดกันค่ะ

ก็เรียกได้ว่าทำหน้าที่กันได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ
ตั้งแต่เช้าค่ะโดยบรรยากาศที่พักเพื่อไทยตลอดทั้งวันนะคะ
นอกจากมีสื่อมวลชนแล้วนะคะมีมวลชนของที่เป็นแฟนคลับของพรรคเพื่อไทย
มาให้กำลังใจค่ะก็ยังมีแก่นำของพักเพื่อไทยหลายหลายคนนะคะ
หลังจากเสร็จภารกิจที่รัฐสภานะคะ
ก็ได้เดินทางมาที่ทำการพักเพื่อไทยค่ะ
เพื่อที่จะร่วมหารือกันต่อนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนการทำงานค่ะ
หลังจากนี้นะคะรอนะคะการทำงานของนายเศรษฐาค่ะ
ว่าจะขับเคลื่อนอย่างไรนะคะหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้ง
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะตลอดทั้งวันที่พักเพื่อไทยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณสุริวัลครับคุณสุริวัลยังอยู่ที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะ

เพราะว่าช่วงค่ำวันนี้แหละครับประมาณยี่สิบนาฬิกากว่าเนี่ย
จะมีพิธีโปรดเกล้าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะฮะ
คุณสิริวัลก็เลยยังใช้คำว่าว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะคะ